เราเอาเชือกมัดตัวเราใช่ไหมแล้วก็ไปผูกไว้กับขาเวที

บางทีเรารู้สึกว่า กูต้องร้องเสียงสูงตลอดเลยเหรอ
สงกรานต์รังสรรค์ครับจากมีเรคคอร์ดครับผม
จะบอกว่าทีมงานมาไกลมากเพื่อมาให้ผมแนะนำตัว
มันเริ่มมาจากว่า ผมต้องร้องเพลงกลางคืนใช่ไหม
เพราะว่าไอ้ก่อนหน้านั้นอะตอนที่เราทำงานอะ
เราไปกันกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นนักร้องเรา
เรามือกีตาร์ไง เรามันครูนี่ อืมอืม อืม
เราก็ไปเล่นกีตาร์แล้ววันนั้นมันไม่มาไม่บอก

มันเลทครึ่งชั่วโมงแล้วเพื่อนมึงจะมาไหม

โอ้โห ตบ บราโว มาไม่มี ลูกค้าไม่เช็คบิล ว่าไม่มี อ่า
เอาแล้ว เจ้าของร้านเขาก็ไม่ได้จ้างไอ้นั่นแหละ อ่า
เราก็ต้องทำงานมาเรื่อยๆใช่ไหมพี่มันกลายเป็นเรื่องการฝึกซ้อมแล้วที

แล้วเราจะร้องไงให้เรามีอารมณ์ร่วมกับเพลง
แต่ฝึกซ้อม เออแค่หาความเข้าใจกับมัน อ่า
ผมเริ่มหัดเขียนเพลงจากการที่เอาเพลงคนอื่น
เราก็ เครียดสงสัยตอนเด็กๆทำไม คอร์ดแบบนี้เมโลดี้แบบนี้ทำไมต้องเล่าเรื่องนี้ด้วยวะ เปลี่ยนเรื่องได้ไหม
อยากเล่าเรื่องที่เราอยากเล่าบ้าง เป็นของตัวเองอะไรเงี้ย เนี่ยเริ่มอย่างนั้น อ่าอ่า
ผมทำเพลงใต้ดินมาก่อนนะฉะนั้นเพลงใต้ดินเนี่ยมันไม่ได้ถูกกลั่นกรองหลาย process ถูกป่ะ
มันไม่ได้ผ่าน produce ไม่ได้ผ่านไม่มีอะไรมันแค่แบบทำมาแล้ววงคุยกัน
ชอบไหม ชอบ ตัดสินใจจากคนสี่ห้าคนนึกออกไหม ชอบโอเคชอบก็ปล่อย ถูกป่ะ ถึงได้ดีนะ อืม อืมอืมอ่า
เราก็แบบ ทำไม่ได้ทำไม่ได้ยังไงก็ทำไม่ได้ ก็บอกพี่ฟันแบบมีคนเขียนไหมพี่ไม่เคยเชื่อลายมือตัวเอง
ที่แบบมันจะ mass ขนาดนั้นเลย ก็ก็อยากให้ คนมาเขียนให้
เอออยากให้คนมาเขียนให้เพลงแรกนะเพลง แรกของเราอย่างเงี้ย อ่า อ่า
พอถามไปถามมาสุดท้ายคนที่เราอยากให้เขียนให้อะไม่ว่างกันเลย
บางคนว่างแต่ส่งมาแล้วพี่ฟังก็รู้สึกว่ามันไม่ควรเป็นเพลงแรกอะไรเงี้ย

เริ่มเพราะโควิดเพราะเรารู้สึกว่า ชิบหายแล้ว

แม่งเอาตัวเองไปผูกไว้กับเวที
คือถ้าเป็นการ์ตูนเนี่ย เราเอาเชือกมัดตัวเราใช่ไหม

ยังไงก็กูหนีมึงไม่พ้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยคิดมาตลอดชีวิต
ใครจะไม่คิดว่าวันหนึ่ง โลกใบนี้มันจะมีโรคนี้ขึ้นมาถูกป่ะ
สิ่งที่มึงเชื่อว่านี่คือที่ของมึงอะมันไม่ใช่ที่ของมึงแล้วอะ
ไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ที่ของเรานะ แต่สิ่งที่
มึงเอาตัวเองไปผูกติดไว้อะ มึงไม่สามารถอยู่กับมันได้ตลอดอีกแล้วอะ
ทำไงอะ ทำไงดี เออ มันกลายเป็นทำไงดี อืม อืมอืม
อะไรเงี้ย แม่ง อี อี โหมาก
เพราะเราคิดแบบศิลปินไหม เราคิดว่าเราคือสงกรานต์ไหม อ่า
ไม่อยากรู้เหรอว่าสงการสงการอ่ะ
ตื่นเช้ามาทำอะไรบ้าง หรือแบบทำอาหารเนี่ยนู่นนี่นั่น อ่า
ไม่อยากรู้เหรอ ไม่อยากรู้จริง ๆคนไม่อยากรู้จริง อ่า เออ คนไม่มีคนไม่ดู
มึงร้องเพลงดิ ทำไมไม่ร้องเพลงอะอ้าวภาพจำเหรอ
มันคือภาพจำนี่ มันก็เลยเหมือนแบบ
เราต้องทำอย่างอื่นแล้วอะ นึกออกใช่ไหมเราต้องทำอย่างอื่นที่
เขาไม่ต้องมาคาดหวังว่ากูจะกูจะร้องเสียงสูงหรือเปล่า
มันคือช่องคอนเทนต์แหละ มันคือช่องคอนเทนต์ที่แบบ

ทุกคนคาดหวังเสียงสูงจากผมอะไรเงี้ยคือ

เราอยากร้องเพลงที่ทุกคนร้องตามเราได้อะเออ ถ้าผมจะทำเสียงสูงในช่องเนี้ย
ก็ต้องมี story ว่าทำทำไม เหมือนแบบทดลอง ร้องเพลง ห้าเสียงสูงของไทย
เพลงอะไรบ้างอะเสียงสูงๆอะไรเงี้ยมีเพลงเฟิร์สอะ
เพลงหนึ่งที่กูร้องไม่ได้อะ
ขายลูกชิ้นกูก็มวยวัดเหมือนกัน อืม อืม แล้วสูตรมาจากไหนตอนนั้น
สูตรอะไรก็ไปรับเข้ามา เออก็ไปตลาดเนี่ย แค่นั้นเลย
เห็นเอ๊ะนี่มันร้านขายลูกชิ้นส่งนี่หว่า ก็ซื้อลูกชิ้นมา
เราชอบกินแบบคลุกข้าวอะอร่อยนะ งานก็ไม่มีขายข้าวกันแล้วกัน
แบบเนี้ยกูคือคือเคยกินแล้วมันอร่อยอะ อ่า อ่า
คนชอบเหมือนกูดิอะไรอย่างเงี้ย ไม่ work ก็เลิก
แต่ต้องรีบเลิกนะ ถ้ามันไม่ได้ตรงกับความที่ตั้งใจ
แต่ยังพอมีทางอยู่อะ ทำไปก่อน แต่ถ้าแบบตันแบบ โอ้โห
มืดมืด แปดด้านเลยแบบไม่รู้ว่าไปไง พี่ทำอย่างอื่นเถอะ อืม อืม อืม